ผู้ชายคนหนึ่งค่ะถูกภรรยาขอหย่า

ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจค่ะตามไปรังความ

รวมถึงทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วยค่ะ
เออเอา เอา พังพังโอ้ยเยี่ยมจริงผู้ชายอะไรเนี่ย
พูด ลูกเต้าก็ไม่ต้องอยู่แล้วบ้านแบบเนี้ย
นะคะนี่นะคะ

ไม่ใช่เฉพาะตัวบ้านเท่านั้นนะคะ
อย่างอื่นที่อยู่รอบบ้านเขาก็ทำลายตามไปด้วย
ข้ามยี่สิบสแหมดำบางขุนเทียนค่ะ

ไปดูซิว่าบ้านเนี่ยสภาพเหลืออะไรบ้าง
โอ้โหพังเสียหายเกือบทั้งหลังเลยค่ะ
รั้วบ้านประตูหน้าต่างอุปกรณ์ภายในบ้านห้องน้ำ

นางสาวนพักหรือว่าคุณแจงพันรยาของผู้ชายคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอนอกจากบ้านจะถูกทำลายแล้ว

อยู่กินกันประมาณยี่สิบปี
แต่เพิ่งจดทะเบียนประมาณสิบปีค่ะ
มีลูกด้วยกันสองคนเก้าขวบกับสิบเจ็ดปี

ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเอกสารหย่าร้างกัน

เพราะในต้นเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ

วันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ในต้นเอาปืนมาขู่ฆ่าค่ะ
ชวนลูกเลยหนีออกจากบ้าน

แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความค่ะ
ก็เลยงั้นต้องหนีไปให้ไกลแล้วแหละ

ในต้นอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
และมีการส่งข้อความมาข่มขู่เรื่อย

ทุบทำลายบ้านที่สร้างมาด้วยกันจนเสียหาย

ขออนุญาตอ่านตามที่เขาพูดนะคะ
อันไหนที่กูซื้อกูสร้างจะทำลายให้หมด
โอ้โหเธอบอกว่าเห็นคลิปแล้วเห็นพฤติกรรมแล้ว

จะยืนยันบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ

รับไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาไปเที่ยวผู้หญิงค่ะ
แล้วก็กินเหล้าทุกวันแล้วก็สูบบุหรี่ในสิ่งที่เราไม่ชอบเลยเพราะก่อนหน้านี้ตอนแต่งงานกันใหม่ๆไม่มีไม่มีเรื่องพวกนี้เลย แล้วก็อาจจะนะอาจจะมี
เรื่องยาเสพติดด้วยค่ะก็เริ่มพฤติกรรมเดินแก้ผ้าในบ้าน

ซึ่งลูกก็บอกป๊าทำอะไรทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
ฟังทางฝั่งผู้หญิงแล้ว
ฟังทางฝั่งของผู้ชายผู้ชายเสื้อดำที่ปรากฏในคลิป
ที่ชื่อว่าในต้นเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับเขาเนี่ย
นี่เขาตั้งโต๊ะลักษณะคล้ายแถลงเลยนะ
เขาบอกว่าตลอดเวลาที่คบกับพันรยาคุณแจงเนี่ย
คุณแจงก็รู้มาตลอดนะว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
กินเหล้าสูบบุหรี่และเจ้าชู้เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ที่ผ่านมาเขาขอเลิกนะครั้งนี้เป็นครั้งที่ร้อย
แล้วทำไมตลอดระยะเวลาเก้าสิบเก้าครั้งทำไมยังอยู่กินกันปกติฉันผัวเมียได้
แสดงว่าพี่ยอมรับว่าพี่ก็เที่ยวก็มี อารมณ์รุนแรงอย่างที่เขาบอกเจ้าชู้อย่างที่เขาพูดถูกไหม
มันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่ผมเป็นนักเรียนถ้าผมไม่เจ้าชู้
ผมไม่สามารถจีบเขามาเป็นแฟนได้ตั้งแต่เขาอายุสิบห้าผมเป็นอย่างนี้
แล้วเขาไม่รู้ถึงอารมณ์ผมเหรอไม่รู้ถึงความความ ถ้าผมพูดตรงตรง
ผมไม่ใช่คนหน้าตาขี้เหร่นะวันนี้ผัวเมียกันอะ
จากคนที่เคยรักกันณวันนี้ใครสังคมจะประนามผมยังไงอะ
ผมบอกคำเดียวนะครับ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนสองคน
แล้วในคลิปอะผมอยากจะให้ขอขอให้ขอให้เขาอะ
เอาคลิปทั้งหมดที่เขาเคยบันทึกผมไว้มาชี้แจงต่อหน้าสาธารณชน
เขายินดีไหมแม้กระทั่งวันที่เขาออกจากบ้านอะ
ผมกราบเขากราบกราบเท้านะขอร้องว่าอย่าออกเลย
อย่าไปไหนเลยให้อยู่อย่างนี้ป๊าจะไม่ไม่ทำต่างนานา
แล้วผมก็ไม่เคยทำอีกเลยจนเหตุการณ์เมื่อวาน
กราบเขากราบเท้าลูกสาวผมทั้งสองคน ผมเป็นพ่อ

เขาทำท่าไง ถ้าคุณเป็นผมทุกคนคุณจะรู้สึกยังไง
อันนี้เป็นคำตอบของเขานะคะจากประเด็นที่เขาบอกว่าคุณแจงเนี่ย
เขารู้ว่าเขาเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็เจ้าชู้
เอาทีนี้ประเด็นทำร้ายร่างกายแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ปืนข่มขู่
เขาก็ปฏิเสธนะคะเขาบอกว่ามันไม่เป็นความจริง
วันที่สิบเจ็ดตุลาคมคุณแจงเนี่ยแจ้งตำรวจมามาหาที่บ้านเลย
เขาบอกว่าณวันนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ก็เลยตัดสินใจไลฟ์เฟซบุ๊กเอาฟังเสียงเขาต่อค่ะ
นี่แหละครับน้องแจงบอกว่าผมโวยวายผมยังงงเลยวันเนี้ยผมเห็น

คือคนมันเกลียดกันแล้วอะผัวเมียแค่นั้นเองอะ

ไม่มีใครนับหรอกผู้ชายอะแต่ผู้หญิงเป็นคนหาข้อมูล

ไม่ได้ต้องรอหมายสารมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา

แม้ที่ผ่านมาพันรยาขอหย่าหลายครั้งค่ะ
แต่เขาก็ไม่ยอมเพราะเขาให้เหตุผลแบบนี้นะคะ

ภรรยาแล้วเหมือนกันนะแต่ยังไม่ขอหย่า
เงื่อนไขของภรรยาที่ขอมาก็คือให้จ่ายค่าเลี้ยงดูลูก
และค่าผ่อนที่ดินที่ติดอยู่ในธนาคารเดือนละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
เขาบอกว่าเขาขอขอหมายสารใช่ไหมคะ
สักครู่นี้เขาบอกว่าเขาขอหมายสารแต่จริงแล้วก็คือ
หย่ากันได้นะที่อำเภอแล้วก็จะต้องมีพยานนี่นะคะ
ก็ลองดูนะคะว่าสารจะไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ยังไง